แต่สร้างรายได้ไม่น้อยเลยนะ
เกษตรทำเงิน
อากาศร้อนได้ลงน้ำแช่ตัวคลายร้อนอย่างคุณพี่
ก็คงเย็นสบายไม่ใช่น้อยเลยนะครับ
แต่เดี๋ยวก่อนนะดูท่าทางแล้วเนี่ยนี่
นี่คือการลงน้ำหาปลาซิวของชาวบ้านต่างหากล่ะครับ
ตอนแรกผมก็คิดว่าลงเล่นน้ำคลายร้อนซะอีก
ปลาตัวเล็กน้อยที่กำลังว่ายน้ำเหล่านี้นี่แหละครับ
ที่น่าสนใจเพราะสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านไม่น้อยเลยนะครับ
พาชาวตลอดข่าวมารู้จักกับการเลี้ยงปลาซิวขายที่นี่เลยครับ
สระน้ำแห่งนี้เป็นของพี่จักริดแก้วพกาครับ
ซึ่งพี่จักริดจะออกหาปลาเล็กปลาน้อยอย่างปลาซิวและปลากระดี่ตามแหล่งน้ำธรรมชาติ
แล้วก็นำมาปล่อยลงสระน้ำของตนเอง
ก็เลี้ยงรวมกับปลานินและปลาตะเพียนไปเลยครับ
สิ่งที่ต้องทำก็มีเพียงปรับสภาพพื้นที่ให้ปลาเล็กปลาน้อย
ด้วยการนำพืชน้ำลงในสระ
เพื่อให้เป็นแหล่งอาหารและที่หลบภัย
เพราะปลาเล็กปลาน้อยเหล่านี้
จะกินอาหารเหลือจากปลานินและปลาตะเพียนอยู่แล้ว
จึงทำให้พี่จักริดไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น
มีแต่จะสร้างรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ
แล้วพี่จักริดก็ปล่อยให้ปลาเพาะขยายพันธุ์กันเอง
ตามธรรมชาติด้วยเลยใช่ไหมครับ
เขาเกิดง่ายยังไงก็พันเขาอีก

ง่ายกินง่ายคือไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมาย
กับปลาซิลนะครับแล้วก็มันอยู่กับพื้นที่ด้วยเนาะ

จับส่งขายสร้างรายได้เสริมได้ตลอดทั้งปี
อย่างปลาซิลและปลากระดีจากแหล่งน้ำธรรมชาติ

เพราะว่าเป็นปลาที่ได้รับความนิยม
โดยราคาขายอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาท
สามารถสร้างรายได้วันละประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท

เรียกได้ว่ามีเท่าไหร่ขายหมดเท่านั้นครับ
สระน้ำหลังบ้านจึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ